ท่านผู้ชมครับตำรวจตามเจอตัวแล้วนะฮะ
คนที่เอาลิงไปปล่อยในพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับ

สพเดิมบางนางบวชนะครับตามจับได้แล้วนะครับ
เป็นผู้ชายชื่อนายประสิทธิ์เอี่ยมประเสริฐ

แต่นี่ฮะเปลี่ยนมาจับลิงนะครับ นายประสิทธิ์เนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับบอกว่า เขาเอาลิงมาปล่อยเนี่ย
ก็เพราะว่ามีผู้ชายชาวเขมรนะอายุหกสิบปีที่รู้จักกัน นะรู้จักกันมาก่อน
หน้านี้แล้วล่ะโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาเมื่อสิบสี่กันยายน จ้างให้ไปจัดหาลิงมาให้หน่อย
ไปจับไปจัดหาลิงมาให้หน่อยนะฮะเอาแบบไม่จำกัดเพศและอายุให้ราคาตัวละสามร้อยถึงหกร้อยบาท
ตามน้ำหนักตัวของลิง เอากี่ตัวก็ได้ไปจับมานะเขาก็ไปจับมาแล้วนัดหมายส่งมอบกันนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งต่อไปที่นครนายกนะครับเขาก็ตกลงเขาก็ไปจับมานี่ฮะนั่งให้สัมภาษณ์อยู่นี่นะฮะ
คุณนฤทธบุญนิ่มก็ไปตามนะครับเรื่องนี้ จนกระทั่งสิบแปดกันยายนตอนนั้นประมาณแปดโมงเช้า
จังหวัดราชบุรี ไปจับมาจากราชบุรีนะฮะไม่ใช่ลบบุรีนะผู้ต้องหาบอก ค่ะ
แล้วหลังท้ายกระบะของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีก็คือเอาอาหารสุนัขแบบเม็ดอะนะ
มาเทเยอะนะครับล่อให้ลิงเข้ามาในแคปของรถ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียว
ลิงแถวนั้นมันเยอะมันกระโดดกระโดดกระโดดเข้ามาเพื่อจะกินอาหารเม็ด
พอได้สักประมาณยี่สิบตัวได้เขาปิดแคปข้างหลังเลย
ขังลิงเอาไว้ แล้วขับรถกลับมาที่บ้านที่ตำบลวังลึก
อำเภอสามชุกนะฮะที่สุพรรณบุรีนะครับ
มาถึงบ้านเนี่ยก็เปิดท้ายกระบะถ่ายรูปลิง
ส่งให้กับชายชาวเขมรที่จ้างเขา

แล้วก็จะไปส่งต่อประเทศเพื่อนบ้านให้พวกเปิบพิษดาร
พอถ่ายรูปส่งไปให้ดูนะครับ
ปรากฏว่าคนที่จ้างเขาเนี่ย
บอกเฮ้ยลิงที่ได้มามันไม่ได้ขนาด
ตัวมันเล็กไปอย่างนี้ไม่เอา

จะขับรถกลับไปปล่อยที่เดิมเขาก็ไม่เอาแล้วขี้เกียจแล้ว
ก็เลยขับรถไปที่เขาชะโอยอำเภอเดิมบางนางบวช
เปิดท้ายกระบะปล่อยลิงทั้งหมดลงจากรถ
แล้วก็รีบขับรถหนีไปโดยไม่ได้สนใจว่าลิงพวกนี้จะไปเป็นยังไงต่อ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถกระบะที่ใช้คันนี้
เขาบอกว่าที่ข่าวไปตอนแรกบอกว่าคนโรคจิตเอาลิงมาปล่อย
ขอแก้ข่าวหน่อยหนึ่งคือเขาไม่ได้โรคจิต
แต่เขาเอาลิงมาปล่อยจริง อันนี้จริงมีคนมาจ้างจริง
แต่ไม่ได้ทำไปเพราะโรคจิตอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
คือพอลิงถูกปล่อยไปทีนี้จากนั้นไม่นานครับ
ลิงเหล่านี้ก็ออกไปตามบ้านเรือนตามพื้นที่ชุมชนต่าง
สร้างความเดือดร้อนไปทั่วนะครับหลายคนก็ บอกว่าเดือดร้อนเนี่ยฮะ
แต่ว่านายคนนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้ในวันนี้
นายประสิทธิ์เอี่ยมประเสริฐเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแค่ยี่สิบกว่าตัว
นั่นหมายความว่ามีอีกหลายกลุ่มหลายคนที่ถูกจ้างแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ให้เอาลิงจับลิงมานะครับแล้วก็ไปปล่อยทิ้งไว้ในพื้นที่สุพรรณบุรีหลายอำเภอ
มันก็เลยกลายเป็นหลายร้อยตัวแล้วก็เป็นข่าวดังนะครับ
นาย ประสิทธิ์บอกว่าได้โทรไปหาชาวเขมรคนที่จ้างเขานะฮะ
แต่โทรไม่ติดนะครับท่านผู้ชมครับเชื่อว่าคงปิดเบอร์หนีไปแล้วครับ
เขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับผิดที่ไปลักลิงมา
แต่ยืนยันว่าทำคนเดียวทำครั้งแรกแล้วไม่รู้ด้วยว่าคนที่จ้างเขาเนี่ย
จะเอาไปทำอะไรแน่ลิงพวกนี้
เราเนี่ยอาจจะเป็นคนบ้าเป็นคนโรคจิตสติไม่ดีเดี๋ยวมาปล่อย เรายังยืนยันว่าเราไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อยู่นะครับอะไรประมาณเนี้ย ใช่ครับ ตอนนี้ก็ตาม

แล้วก็คืนป่าไม้ไปป่าป่าไม้เป็นช่วงมารับตัวไปครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็ยี่สิบตัวเก็บได้ประมาณสามสี่ตัวแล้วครับ
ทีนี้ค่ะพอสอบปากคำเสร็จนะคะตัวนาย
ประสิทธิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ไปหาลูกสาวลูกสาวสามขวบเองนะคะนี่ค่ะก็กอดแล้วก็ร้องไห้ บอกรู้สึกผิดมากแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป เป็นการ
ทำครั้งแรกใช่ไหมครับพี่มันเลยเป็นออกมาเป็นแบบนั้น ครับ มีอะไรอยากบอกแฟนมีอะไรอยากบอกลูก ขอโทษครับ
ส่วนแฟนสาวก็บอกว่าไม่รู้จริงจริงว่าแฟนนุ่มออกไปจับลิง เนี่ยเป็นครั้งแรกนะ
ไม่ได้เป็นขบวนการหรืออะไรเลยไม่ได้เป็นแก๊งจับลิงไปขายนะคะ
รู้มานานหรือยังครับว่าแฟนแฟนเราเนี่ยมีการ เอาลิงจับลิงไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย
เขาได้บอกเราไหมครับวันที่เขาไปจับ
ไม่ได้บอกค่ะเขาเพิ่งทำครั้งแรกค่ะอืมคือเขาเอาไปปล่อยแล้ว
เราเพิ่งรู้หรือว่าเขาก็ เอาไปปล่อยค่ะแล้วก็เพิ่งรู้ค่ะ อืมอืมปก
ติเนี่ยครอบครัวมีอาชีพอะไร อ่าส่งพวงมาลัยค่ะ อืม
ก็คือไม่ได้มีอาชีพเป็นขบวนการอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมครับค่ะไม่ได้มีค่ะ
คือเห็นข่าวแล้วมันรู้สึกยังไงว่ามันมันไม่ใช่เรานะอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ ที่คนเขามากล่าวหาเราทั้งที่ยังไม่เป็นความจริงอะไรอย่างนี้
ด้านผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ทีสันจวงรัฐนะคะ
ก็คือคนที่นำเรื่องไปโพสต์ในเฟซบุ๊กตามหาเจ้าของรถคันที่ก่อเหตุนะคะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุติดต่อไปขอมอบตัวสารภาพว่าถูกว่าจ้างให้จับลิง
เพื่อส่งออกนอกประเทศผ่านจังหวัดชายแดนที่ใกล้ที่สุดเช่นสะแก้วปราจีนบุรี
แล้วก็เข้ากัมพูชาไปต่อที่จีนนะคะก็เหมือนกับว่าน่าจะไปทำเมนูเปิบพิษดารอะไรเนี่ยแหละค่ะ
หลัดจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนายวัฒนายั่งยืนก็เลยบอกว่า
งั้นเอาอย่างนี้สำหรับปัญหาเรื่องลิงที่เขาเอามาปล่อยเนี่ยนะ
ก็นำทีมเจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วห้านายมีอุปกรณ์พร้อมเลยนะคะ
ก็จับลิงได้เพิ่มอีกสามตัวตอนนี้จับได้ทั้งหมดสิบตัว
ในอำเภอเดิมบางนำบวชก็ประสานหน่วยงานช่วยเหลือสัตว์ป่าโดยตรงจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สาม

ตั้งใจว่าจะจับให้ครบ
แต่ก็ไม่รู้ทั้งหมดมันเยอะขนาดไหน
นี่นะคะตอนนี้มันกระจายไปหลายพื้นที่แล้วด้วยนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนายประสิทธิ์เนี่ยก็โดนข้อหาสามข้อหานะคะ
ล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปล่อยสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนเรื่องของการค้าสัตว์ป่าอยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ
โอ้โหข้อหานักทั้งนั้นนะ จริงค่ะ
คืออย่าไปคิดว่าเห็นลิงมันอยู่ตามตรงนู้นตรงนี้จะไปจับมันแล้วเอาไปขงไปขายไปส่งต่อง่ายไม่ได้นะ
ได้ค่ะเลยโอ้โหโดนหนักเลยหลายข้อหาเลยนะคะ